ไม่มีไม่ได้ฮะ ระทึกศึกเด็กช่างตีกันยับหน้าวิทยาลัยเลย อืม ค่ะ
คุณผู้ชมครับ จังหวัดฉะเชิงเซากับจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นจังหวัดที่อยู่ติดกัน แล้วมีอะไรก็มีเหมือนเหมือนกัน
ครับผมอยากจะถามว่า คุณผู้ชมที่อยู่ฉะเชิงเทรา
คุณผู้ชมที่อยู่สมุทรประการคุณคิดว่าจังหวัดของท่านนักเรียนตีกัน
จังหวัดไหนบ่อยกว่ากันอย่าโกรธเบิร์ต
ที่เบิร์ตพยายามพูดแบบนี้เพราะอยากจะแก้ปัญหา ค่ะ
จริงไหมอ่านทุกวันไหม ฉะเชิงเทราสมุทรปราการ สมุทรปราการใช่เออ สมุทรปราการ
ฉะเชิงเซา ดูวันนี้ที่ฉะเชิงเซา นักเรียนช่างกลต่างสถาบันมากันสามคน
ไปดักรอหาเรื่องคู่คู่อลิถึงหน้าวิทยาลัยเขา โอ้โห ค่ะ
ไปถึงถิ่นก็โดนเจ้าถิ่นนะดิ คนอย่าออกไป เดี๋ยวมันเฟี้ยงเข้ามา
คนแปดริ้วกับคนปากน้ำ
แปดริ้วกับคนปากน้ำเม้นต์มาหน่อยเม้นต์มาหน่อยว่าบ่อยไหม
เคยเห็นกับตาเคยได้รับผลกระทบ
หรือว่าจะให้แก้ปัญหายังไงมีวิธีไหมนะครับ
เพราะเขาพยายามแก้กันแล้วสองจังหวัดนี้แก้ไม่ได้นะครับ
ท่านผู้เกี่ยวข้องก็อย่าโกรธผมผมพูดเรื่องจริง นี่เป็นคลิปภาพนะ
ครับคุณผู้ชมครับที่ผู้จัดการร้านหอมชาบูหน้าวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเซา
ถนนมหาจักรพรรดิตะบนหน้าเมืองอำเภอเมืองฉัดเชิงเซา
ถ่ายเอาไว้ได้เย็นเมื่อวานนี้ แล้วพี่เบิร์ตดูเดตตอนเย็นเนี่ย
จัดโต๊ะเรียงไว้รอลูกค้ามา น้ำแข็งก็พาลูกไปกินไหม
ดอมจะพาพ่อแม่ไปกินไหม เออกลัวจะตาย
ผ่านไปกะว่าจะกินชาบูสักหน่อยขับเลยไปดีกว่า
นี่แหละครับนักเรียนช่างวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเซา
ไทยบ้านโพสามคนสวมหมวกกันน็อกนะครับนะครับแล้วมาลุมทำร้าย
รุมต่อยเอาก้อนหินคว่างเอาอิดบล็อกทุบนะครับ

จนก้อนหินน่ะเกือบจะโดนกระตกกระจกร้านชาบูนะผมเห็นใจร้านชาบูนี่จริงๆเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้ผ่านไปคุณผู้ชมก็อยู่ใกล้ไปอุดหนุนเขาหน่อย
หลังเกิดเหตุครับมีนักเรียนช่างกลได้รับบาดเจ็บหัวแตก
เพื่อนก็พาส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร
นักเรียนช่างกลเทคนิคฉะเชิงเซาไปโรงพยาบาล
จากนั้นไม่นานกลุ่มนักเรียนช่างบ้านโพนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ไปโรงพยาบาลเดียวกัน
โอ้โหเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกลัวสิกลัวมันจะตีกันในนี้เปล่า
ว้าแจ้งตำรวจให้มาดูแลหน่อยมาคุมสถานการณ์หน่อย
คราวนี้คุณผู้ชมไม่ใช่แค่ตำรวจ
เพราะว่าฝ่ายปกครองของวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเซา
ก็มาตรึงกำลังอีกหลายสิบคน
จากการสอบถามนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บเล่าบอกว่า
ก็เหตุตีกันเนี่ยนะหน้าวิทยาลัยเทคนิคเนี่ย
นักเรียนช่างบ้านโพเนี่ยนะหลายสิบคน

ที่สถานีขนส่งนะครับ
มีคนเห็นนะครับแจ้งตำรวจแล้วด้วย

หลังจากนั้นกลุ่มนักเรียนช่างบ้านโพสามคน

ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาผ่านหน้าวิทยาลัยเทคนิคอีกรอบ
พอมาถึงครับก็เจอเด็กเทคนิคคนหนึ่งนะครับ

เด็กช่างบ้านโพก็เลยเข้าไปทำร้ายตีฝ่า

ร่วมสถาบันเห็นเข้าคราวนี้เรียกเพื่อนดิ
คราวนี้มากันเป็นสิบ สิบลุมสาม
เด็กช่างบ้านโพคนน้อยกว่าก็หยิบอิดนะครับ
ก้อนหินปลาใส่เครื่องใส่คว่างใส่แบบนี้
นางสาววิพาพรวงวิจารณ์อายุ
ผู้จัดการร้านหอมชาบูโอ้โหเห็นเหตุการณ์แล้ว

เห็นเด็กช่างตีกันทุกวันนี่นี่
ทุกวันเลย ทุกวันนะครับ

เพราะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะครับ
แล้วก็อยากให้เด็กช่างแบบนี้นะครับ
เลิกถ้าพฤติกรรมเนี่ยกลับไปเรียนหนังสือดีกว่า

โอ้โหคุณผู้ชมคอมเมนต์มาเพียบเลย
ใช่ นะฮะ เนี่ยเทศบาลฉะเชิงเซา
อยู่ในท้องที่โรงพักเมืองฉะเชิงเซาครับ
เนี่ยฮะโอ้ตีกันจังเลย